ที่นอกจากจะมุ่งสอนความรู้ทางวิชาการแล้ว
ที่โรงเรียนแห่งนี้นะยังมุ่งเน้นกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ
เพื่อเป็นการปูพื้นฐานอนาคตให้กับนักเรียนอีกด้วย
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วนะครับ
เด็กนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
กำลังขมักเขม่นฝึกฝีมือกันอย่างจริงจัง
อย่างที่เห็นนี้เป็นเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสาม
ที่กำลังฝึกใช้สมาธิปั้นดินเหนียว
ผสมสีให้เกิดมิติเป็นรูปร่างต่าง
ฉีกกระดาษตัดปะที่ต้องมีการทากาว
และแปะไร่เลียงสีให้เกิดภาพสวยๆ
หรือจะเป็นคณะรำไทยที่ต้องฝึกฝนกันอย่างเข้มข้น
ไปจนถึงการจักษานให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
วบคู่ไปกับการสร้างสรรค์ลายใหม่
ทั้งนี้เพื่อเตรียมตัวลงสู่สนามแข่งขัน
ที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วนี้

คุณครูก็จะมาสังเกตพฤติกรรมเด็ก
ถ้าเด็กเก่งในเรื่องความรู้
เราก็จะส่งเสริมในด้านความรู้ของเด็ก
แต่ถ้าเด็กคนไหนที่ว่าการเรียน
ไม่ค่อยชอบในการเรียนวิชาการนักนะคะ
แต่เขามีทักษะมีฝีมือ
เราก็ส่งเสริมเขาด้านฝีมือต่าง
เราจะพยายามที่จะส่งเสริมด้านความรู้และก็ทักษะ

เราพยายามที่จะเน้นทักษะ
เมื่อจบออกไปแล้วสามารถที่จะนำความรู้ทักษะ
ที่เราได้ส่งเสริมให้ในระหว่างที่เรียนนั้น
ไปเป็นพื้นฐานในการเรียนต่อ
แล้วก็เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวง

ที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง
ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โดยกิจกรรมต่างที่โรงเรียนให้การส่งเสริม

จะส่งเสริมเรื่องการปั้นดินเหนียว

ผ่านกิจกรรมผู้ประกาศข่าวตัวน้อย
ฝึกพูดภาษาอังกฤษและกิจกรรมขับร้อง
ด้านอาหารที่นี่โดดเด่นไม่แพ้ใคร
ด้วยการสอนทำผัดไทยห่อไข่
ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนยังได้ประสบการณ์
จากการขายจริงที่หน้าโรงเรียนอีกด้วย
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมคอมพิวเตอร์
ทั้งการสร้างเกมการฝึกทำพรีสเตชัน

อย่างการทำน้ำยาถูพื้นจากมะกรูด
กิจกรรมทางคณิตศาสตร์ผ่านเกมต่อเลขคำนวณ
ที่ต้องฝึกฝนตั้งแต่การออกแบบท่าทาง

การที่พวกเราได้เข้าร่วมกิจกรรมนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์
ทำให้พวกเราได้มีความใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
และให้พวกเราสืบต่อวัฒนธรรมไทยได้ค่ะ
การส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวง
ทั้งหมดนี้เกิดจากครูผู้สอน
ที่มันสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน

ว่ามีความสนใจในด้านไหนเป็นพิเศษ

เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามามีส่วนร่วม
เรียนรู้พัฒนาทักษะผ่านกิจกรรมนั้นๆ
โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้
และสร้างเสริมประสบการณ์ใหม่ให้กับนักเรียน
ได้ใช้ต่อยอดได้ในอนาคต